วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะซึ่งที่ประชุมเตรียมพิจารณาการเยียวยา
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างสนามบินภูเก็ตขณะที่รองนายกรัฐมนตรีออกมาระบุนะคะ
ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการแต่งตั้งสำหรับตำแหน่งเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้คนใหม่ในการประชุมวันนี้นะคะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศเพิ่มเติมจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะเชิญค่ะ
ซึ่งการประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์นี้นะคะพลเอกประวิตรก็นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ยังติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีแทนนายกรัฐมนตรีที่ติดภารกิจในในระหว่างการเข้าร่วมประชุมผู้นำอาเซียนที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ
ซึ่งพลเอกประวิตรก็ได้กล่าวก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะว่าวันนี้ค่ะไม่มีการพิจารณาแต่งตั้งเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้เพราะต้องรอให้นายกรัฐมนตรีเสร็จจากการปฏิบัติภารกิจต่างประเทศมาพิจารณาด้วย
ตนเองค่ะ รวมถึงยังไม่มีการพิจารณาประเด็นการแก้ไขกฎหมาย ห้า ประเด็นของคณะกรรมการนโยบายลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ โดยจะพิจารณาหลังการหา หารือ
ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการจราจรอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่า ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ก็จะเข้มงวดหน่อยนะต้องบอกเขาด้วยว่าพยายามวิ่งซ้ายนะครับ
ให้วิ่งเข้าขวาแล้วก็รถขึ้นสะพานก็กำหนดค่อนข้างชัดเจนแล้วนะตำรวจ
ผบนครบาลเขาบอก เขาจะเอาพวกที่ไม่เกี่ยวข้องกับการจราจรเนี่ยออกมา
แล้วขอไอ้ไอ้พวกหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรต่างๆมาโบกการจราจรเพิ่มเติมตั้งเยอะแยะ
พลเอกชัดชัยสาลิกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็ได้กล่าวว่ายังไม่มีแนวคิดที่จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ดำเนินการในการสร้างเขื่อนแม่วงค่ะ
แต่ก็เป็นข้อเสนอของชาวบ้านที่เสนอเข้ามาซึ่งข้าราชการนะคะ
ก็ต้องทำไปตามหน้าที่ส่วนคนที่เสนอคัดค้าน
ก็เสนอเข้ามาตามปกติไม่มีใครเสนอให้ใช้มาตราสี่สิบสี่
ตามที่มีข่าวค่ะส่วนความคืบหน้าในการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่ายังไม่ทราบรายละเอียดข้อเสนอของคณะกรรมธิการปฏิรูปการเมืองสปทค่ะ
ที่เสนอให้เซ็ตซีโร่สมาชิกพักการเมืองโดยการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพักใหม่
แต่ส่วนตัวเห็นว่าขณะนี้ค่ะใครอยากเสนออะไรก็สามารถทำได้
ซึ่งกรทและรัฐบาลยินดีจะรับฟังหากเป็นประโยชน์แต่หากไม่ดีก็ไม่ต้องการให้มีการตอบโต้กันค่ะ
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะก็มีวาระที่น่าสนใจในการพิจารณาในวันนี้ค่ะ
ก็จะมีการพิจารณาอนุมัติงบประมาณเพื่อเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้านเสียงจากการก่อสร้างสนามบินภูเก็ต
วงเงินงบประมาณกว่า สามพัน ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมนะคะ
ก็จะมีการพิจารณาโครงการสารพลังประชารัฐการพัฒนาบึงบางซื่อ
กว่า หกสิบเอ็ด ไร่ที่ถูกบุกรุกจนกลายเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมและชุมชนแออัดโดยมีแผนการพัฒนาพื้นที่ด้วยการสร้างโครงการบ้านมั่นคงค่ะ
ค่ะการประชุมคณะรัฐมนตรีก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะซึ่งใช้เวลาในการประชุมไปสองชั่วโมงค่ะ
ซึ่งหลังการประชุมนะคะก็จะมีการแถลงถึงวาระต่างซึ่งก็จะมีการรายงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ